มึงชื่ออะไรถามว่ามึงชื่ออะไร
ไม่ล็อกฉันถือว่าคุณละเว้นถอดแล้วล็อก

นี่ไง ถ้ามึงไม่จับกูฟ้องมึงข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นี่ไงมึงไปดูเนี่ยเขา กำลังจะหนี้ โอ ยคุณอย่าผลักผม
มึงต้องจับตรงนี้กันสิคุณจะแบบ นี่ไง ดูสิเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วทำไมปล่อยเขาไปล่ะ ทำไมปล่อย
เข้าไป ตอนที่ผมมาเนี่ยผมยังไม่เจอเขาเลย แล้วนี่ไงความผิดข้างหน้าทำไมไม่จับ ผมกำลังโปรดให้
คุณพี่อยู่เนี่ย อะเปิดแล้วไปจับเสร็จเนี่ยมันหนีไปแล้วเนี่ย มึงไปเขาหนีไปเนี่ย
ไม่จับ ฮะ คลิปนี้เดี๋ยวไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คุณคุณเลือกปฏิบัติ ไม่ได้เลือก
คุณเลือกปฏิบัติคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงนี่ไงฉันอุตส่าห์ชี้ให้คุณจับ
คุณปล่อยให้เขาหนีไปแล้วบอกว่าไม่จับ ผมพูดกับพี่กี่ครั้งแล้ว
แล้วผมก็ถ่ายรูปไปแล้วด้วยว่าตอนที่ผมมา จับเนี่ยแล้วทำไมไม่จับ มัน
มันมีคันพี่อยู่ตรงนี้คันเดียว แล้วเมื่อกี้มึงเห็นซึ่งหน้าทำไมมึงไม่จับ
ผมปลดให้คุณพี่อยู่ ใจเย็นๆพี่ แล้วมึงไปจับเสเนี่ยขับไป ตามไปจับมันสิ
มึงจำหมายเลขทะเบียนรถมันได้ไหม
คือว่าไปจอดที่หลานหลวงสแควร์เพื่อที่จะไปกินบะหมี่เป็ดย่าง
แล้วก็จริงๆตรงนั้นไปจอดประจำเลยนะคะไปกินเป็นสิบรอบแล้ว
แล้วมันดึกแล้วอะสองทุ่มกว่าแล้วมันไม่น่าจะจับ
แล้วก็พอดีเขามาล็อกล้อเราไม่รู้หรอกค่ะ
แล้วเพราะเรากินแค่สิบห้านาทีเอง เสร็จแล้วพอออกมาเราก็โทรไปที่สน.ปทุมวัน
บอกให้รองสารวัตรจราจรให้เขามาปลดล็อกแล้วเราจะได้ไปเสียค่าปรับ
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีคนรับโทรไปทั้งห้ารอบโทรไปเบอร์ศูนย์สองมีคนรับบอก
ให้เบอร์รองสารวัตรจราจรมาแล้วโทรไปศูนย์สองก็ไม่รับ
เราก็เลยบอกลูกน้องบอกนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปเสียค่าปรับไปจบเลย
เขาจะได้มาปลดเราจะได้กลับมันดึกแล้วจะสามทุ่มแล้ว
ก็แค่นั้นเองแล้วเขาก็มาปลดล็อกก็เราก็เห็นรถสปอร์ต
กับรถตู้ที่อยู่ข้างหลังเราอะอีกประมาณสามคันข้างหน้าอีกสองเป็นห้าบอกว่า
เอ่อให้จับให้ล็อกล็อกล็อกล้อเนี่ยเขากำลังจะขับหนีรถสปอร์ต
แต่รถตู้เนี่ยไปไปล็อกเขาก่อนไปจับเขาก่อนเขาก็ไม่จับ
เราก็เลยไปไปจุดฉุดเขาขึ้นมา ไม่ได้ผลักนะฮะ
คือไปดึงดึงแขนเขาขึ้นมาเพราะเอ็นดูเหมือนลูกชายอะ
สิบตำรวจตีอายุยี่สิบกว่าอายุยังน้อยกว่าลูกชายฉันเลย
ฉันหกสิบเอ็ดละฉันก็ไปดึงบอกไปจับเร็วไปจับเร็ว
อืมแต่เขาไม่จับไงเขาไม่จับเขาก็ยังมัวแต่จะมาห่วงปลดล็อกให้เรา
เราไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสหรอกเพราะเราเสียค่าปรับ
เรายินดีเสียค่าปรับเรายินดีทำตามกฎหมาย
ถ้าเขาห้ามจอด เราก็ยินดีเสียค่าปรับไม่มีปัญหาค่ะ
แต่ที่เรามีการพูดจาเสียงดังก็คือว่าอยากให้ไปจับคันอื่นด้วย
ใช่ คือเราบอกให้ไปจับก่อนเขากำลังจะวิ่งเขาจะกำลังขับรถหนี
แล้วก็ขับหนีไปจริงๆเลยรถสปอร์ตกับรถตู้ ขับหนีไปจริงๆเลย
แล้วเสร็จแล้วเขาก็มาล็อกคันข้างหน้าข้างหลังนี่ไงล็อกเสร็จแล้ว
คนขับก็ยังไม่ออกมาคันข้างหน้าขณะที่เขากำลังจะเขียนใบสั่ง
ก็คนเจ้าของรถออกมาพอดีเลยเขาก็รับใบสั่งไปเสียค่าปรับ
เราก็กลับไม่มีอะไรเรายังบอกเขาเลยล้อเล่นกับเขาเลย
บอกว่าเห็นตำรวจรอก็เลยไลฟ์สดอยากให้ดัง
เขาก็น่ารักเขาก็ขอโทษไม่มีอะไรค่ะ คือตอนที่เราในคลิปมันจะมีตอนที่เราแบบโวยวาย
ชื่ออะไรชื่ออะไรอะไร อ่าคืออย่างนี้ค่ะ
มันมีวินมอเตอร์ไซค์จะมารุมเรามาด่าเรา
พูดจาดีๆหน่อยเขาเป็นตำรวจกับผู้ชายที่เป็นกาดนะ
แต่ตัดผมมันจะเป็นทหารและตำรวจเลยนะเพราะดูหัวรู้เลยว่าต้องเป็นทหารและตำรวจ
อาจจะมารับจ็อบที่หลานหลวงสแควร์มาแบบมาเป็นการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
เข้ามารุมเราต้องเกือบหกคนน่ะมารุมเราไง
บอกว่าพูดจาดีๆอย่างงู้นอย่างนี้
เราก็เลยพูดกับเขาพวกนั้นเลยบอกว่าอย่าเสือก
คือไม่ได้พูดกับตำรวจ ไม่ได้พูดกับตำรวจพูดกับไอ้พวกนั้นไม่อย่าเสือก
จะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไหมบอกวินบอกวินมอเตอร์ไซค์อย่าเสือก
แต่ไอ้พวกกาดพวกนั้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นใครไงแต่ว่าดูมันหัวมันอะ
อย่างกับเป็นตำรวจและทหารมารับจ็อบเป็นรปภอย่างเงี้ย
เราก็บอกอย่าเสือก เราก็ต้องรีบประกาศตัวเลย
เพราะกลัวเขามาทำร้ายเราไงต้องหกคนน่ะ
ตำรวจเขาไม่ทำหรอกน้องเขาน่ารักเขาก็แบบเพิ่งจบ
เพิ่งจบใหม่สิบตำรวจตรีเองอายุยังน้อย
อายุน้อยกว่าลูกชายเราอีกเขาน่ารัก เรายังตอนจับเรายังเล่นกับเขาเลย
บอกเห็นตำรวจหล่อก็เลยไลฟ์สดจะได้ดัง อ๋อไม่ได้มีเจตนาว่าจะแบบ
ว่าว่าให้ตำรวจมาล็อกล้อรถเราทำไม ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่ไม่เลย เจตนา
ให้เขาให้เขาจับคันอื่น เพราะว่าตอนที่เราไปไปเสียค่าปรับอะ
เราบอกตำรวจบอกว่าจอดแค่แป๊บเดียวเองกินข้าวแค่ห้านาทีมาไลฟ์สด
ร้านเนี้ยทำไมต้องมาล็อกล้อเราเขาก็บอกว่าเนี่ยคันอื่นจอดเต็มไปหมด
แต่ทำไมไม่ล็อกเขาบอกอะงั้นถ่ายรูปแล้วร้องเรียนเลย
เราก็เลยเอาคลิปขึ้นมาถ่ายไงแต่ว่าพอเห็นน้องเขาพูดจาดีแล้วเราสงสาร
แล้วไม่ร้องเขาพูดจาดีมากเด็กคนนี้สิบตำรวจตรีอะ
ตอนหลังเขายังขอโทษเราถ้าคุณดูคลิปจนจบนะ
เขาบอกว่าถ้าผมล่วงเกินอะไรผมขอโทษเราเราเป็นคนแก่เราหกสิบเอ็ดแล้ว
เราให้อภัยเขาเหมือนลูกหลานเราอะเราให้อภัย
นะคะ ก็จะรู้เลยว่าเสียงเราดัง เป็นบุคลิกของเราค่ะ แต่ตอนนั้นที่โวยวายคือกลัว ก็คือไม่ได้มีเจตนาที่จะ
ไอ้พวกวินมอเตอร์ไซค์กับไอ้ชุดกาดนั้นจะมาทำร้ายเราไงมาลุมเราหกคนน่ะ
เราก็เลยต้องประกาศตัวว่าเราเป็นทนายความเราเป็นลีน่าจังนะ
ให้เขารู้ไง อืมแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปโมโหตำรวจนะ
คือโมโหไอ้พวกวินมอเตอร์ไซค์กับไอ้กาพวกนั้นที่มาลุมเราอะ คือคุณไม่ควรเข้ามาเสือกอะ
จริงไหมอะฉันแค่พูดกับตำรวจแล้วฉันชี้ให้ตำรวจบอก
จับสิข้างหลังฉันเนี่ยฉันยินดีฉันเสียค่าปรับ
แล้วก็เมื่อกี้นี้มาส่งเซเว่นตั้งสามคันนะคะจอดตรงข้างหน้ารถเราเลยขน
ของเข้าเซเว่นเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเกือบเจ็ดนาทีอะต่อคันสามคันก็ยี่สิบเอ็ดนาที
เพราะว่าเรานั่งอยู่ในรถเราเห็นอยู่เพราะว่าเรารอลูกน้องไปเสียค่าปรับไง
เรานั่งรออยู่ในรถไงเขาเขาควรที่ว่าเวลาที่ล็อกล้อแล้วควรจะอยู่แถวนั้น
ไม่ใช่ล็อกเสร็จแล้วหายหัวไปเลยแล้วก็ควรจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ในใบสั่ง
ที่อื่นเขาจะมีเบอร์โทรศัพท์เราโทรติดต่อได้ทันทีเลย ไม่มีไม่มีเบอร์โทรศัพท์ในใบสั่ง
ใช่ไม่รับโทรศัพท์ห้ารอบ